ช่วงนี้มีหลายข่าวให้ติดตามนะฮะช่วงแรกนี้มาดูเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังบนท้องถนนกันหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะบางทีมันก็ปลิวมาจากคันหน้าไม่รู้ตัวเอาบางทีมีคนมือดีอยู่ข้างๆเอาจะปลาของมา ครับ
ดูกันสองเรื่องเรื่องแรกก่อนคุณผู้ชมที่ดิฉันจะเล่าเนี่ยก็คือเป็นตอนที่รถเขากำลังกลับรถอยู่ลอดใต้สะพานท่าจีน
ปรากฏว่ามีคนปลาอิดตัวหนอนมาใส่กระจกรถเดี๋ยวดูเหตุการณ์ตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
นี่ขอดูคลิปเหตุการณ์หน่อยนะคะ

ไหนอะ ไอ้คนเมื่อกี้อะ

โอ้โห โอ้โหแล้วไอ้คนเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนฮะมือปลาเนี่ย
เออคือได้ยินมาแต่เสียงที่เป็นเสียงดังมาก
แล้วเป็นคุณคุณขับรถมาเจอแบบนี้ตกใจไหมล่ะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงประมาณตีห้า

เมื่อวานตรงจุดกลับรถใต้สะพานท่าจีน
ที่ถนนพระรามสมุทรสาคร
ทีนี้พอเกิดเหตุแล้วเนี่ยผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความก่อน
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจเนี่ยจับตัวได้แล้วนะคะ
คนที่ก่อเหตุเป็นผู้ชายค่ะ

แล้วทีนี้พอเอาตัวผู้ชายเนี่ยมาสอบสวนนี่นี่
เขาก็พูดจาวกไปวนมา
คือบอกว่าไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป

ก็บอกว่าโอ๊ยอย่าถือสาเลย
ลูกฉันเนี่ยป่วยสภาพจิตไม่ปกติ
ครับนะแล้วก็อยู่ระหว่างการนำตัวไปรักษา
แต่ว่ามาเกิดเหตุซะก่อนนะคะคุณผู้ชม
ต้นเนี่ยตำรวจก็เลยให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครเนี่ย

เขาต้องไปตรวจสภาพจิตใจที่โรงพยาบาลสมุทรสาครก่อน
แล้วเดี๋ยวต้องประสานนำตัวส่งไปรักษา
ที่สถาบันกรยาราชนครินไปบำบัดไปฟื้นฟูต่อไป
ทีนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงแถวถนนพระรามสองที่สมุทรสาครใช่ไหม
ฝากฝั่งผู้เสียหายเองดูสภาพสิ
ที่รถเขากระจกเป็นแบบนี้เพราะว่าโดนปลาอิดตัวหนอนใส่
พอรู้ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเหมือนจะไม่ปกติเขาก็เลยสงสารไง
เห็นใจเลยไม่ติดใจเอาความนะคะ ครับ